เรื่องของความอดทนกันไหม เรื่องของความอดทน ดี
ค่ะความอดทนของคนเรามันมีขีดจำกัดใช่ไหม
จริงความอดทนของเรามันมีขีดจำกัดครับ

ทนไม่ไหวแล้ววันนี้ต้องได้เห็นดีกัน
ไม่ไหวแล้วถ่ายไว้ลูก ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
ถ่ายไว้ ทุกวัน วันนี้ต้องเจอ
เป็นไง มันไม่ไหวแล้ว อย่างนี้ต้องฟัน
ต้องฟันเลยก็เราขับรถมาเราเห็นแบบนี้ทุกวัน หายไปแล้วครับ
มันมันตะขิดตะขวงใจอะทุกวัน
คุณพี่ท่านนี้ก็เลยคว้าอะไร มีด
ความมีดเลยวันนี้มันจะต้องเห็นดำเห็นดีเห็นแดง
เออ ชักมาเลยชักมีดมาเลย เอางี้แล้ว
ลูกถ่ายไว้ลูกเดี๋ยวพ่อจะถ่าย
ไม่ใช่พ่อจะจะไปตัดโอ้โหลูกถ่ายสิ
แล้วก็ฟันฟันฟันฟันฟันแบบนี้ เอามันให้ราบ
เอามันให้เตียน โอ้โหไปตัดต้นไม้เหตุผลนะ
ที่ทำอย่างนี้ มันแทงยอดออกมาแล้วมันบังทัศนวิสัย เพราะ
เดี๋ยวใครขับไปขับมาเดี๋ยวมันไปเกี่ยวเข้า มันลกสายตา
เขาทำดีครับแต่ถ่ายเอาไว้แบบนี้เพื่ออะไร
ให้เป็นหลักฐานไว้ก่อนเพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องมาดูแลตรงนี้ถูกไหม
เดี๋ยวเห็นว่าเราไปทำนู่นทำนี่แล้ว เราไม่ได้ทำลายข้าวของ
หาว่าพี่เขาทำลายข้าวของทรัพย์สินของทางราชการเดี๋ยวจะยุ่งกันไปใหญ่

ผมไม่ได้ว่าอะไรสิ่งที่พี่ทำเป็นเจตนาดีแต่ท่าทางที่ดี
ให้แบบปลอดภัยสบายใจที่สุดแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ใช่ดิฉันว่าแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดีกว่า
จะได้ไม่ต้องลงมาทำเองแบบนี้เพราะว่าคือการจะออกไปตัดต้นไม้หรืออะไร
มันก็ต้องมีการกั้นรถกั้นใช่ไหมอะไรแบบนี้ พูดเนี่ยเป็นห่วงนะ
ไม่ได้มาว่าอะไรพี่นะพี่ใจเย็นนะเดี๋ยวพี่หมดความอดทนกับผม
แล้วมาหาสตูไทยรัฐไม่ได้นะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ ถือมาเลย